เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะมีหญิงสาวค่ะไปกระโดดน้ำฆ่าตัวตายนะคะ
ก็คือกระโดดสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าถนนสมเด็จพระปิ่นเกล้าอยู่ที่บางกอกน้อย
ทีนี้เมื่อคืนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ก็พยายามค้นหาร่างของเธอนะคะ
แต่ว่าทำไม่ได้ค่ะก็คือมีฝนตกลงมาเล็กน้อย
และในขณะนั้นมีเรือลำใหญ่แล่นอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยนะคะ
ต่อการค้นหาจนถึงเช้าวันนี้เนี่ยยังหาไม่เจอเลยนะคะ
แต่ว่ามีการสอบสวนเบื้องต้นเกี่ยวกับเพื่อน
เพื่อนบอกว่าก่อนที่จะไปก่อเหตุร้องไห้คือนั่งดื่มเหล้าอยู่ด้วยกันแล้วร้องไห้
มีการพูดคุยว่ามีปัญหากับแฟนอยู่แล้วก็พูดกับเพื่อนว่าเดี๋ยวจะไม่ได้เจอกันแล้วนะ
พูดเป็นลางร้ายแบบนี้นะคะแล้วก็หลังจากนั้นออกจากวงเล่าไป
ไปเกิดเหตุกระโดดน้ำฆ่าตัวตายเนี่ยนะคะ
จากกรณีที่ตำรวจสนบางยี่ขันนะคะรับแจ้งเหตุ
บอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะมีหญิงสาวรูปร่างผอมสูง
ผิวขาวผมยาวอายุประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีแต่งกายด้วยเสื้อยืดสีขาวกางเกงขาสั้น
นั่งรถแท็กซี่มากระโดดน้ำฆ่าตัวตายที่สะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าค่ะ
หลังจากที่ตำรวจได้รับแจ้งเหตุนะคะ ก็เลยประสานกู้ชีพวชิรพยาบาลและอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูเข้าไปตรวจสอบ
แต่ว่าช่วงนั้นกลางดึกไม่พบค่ะและไม่สามารถให้ชุดประดาน้ำค้นหาได้
เพราะมีฝนตกลงมากระแสน้ำไหลแรงและมีเรือขนาดใหญ่แล่นอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยา
ทำให้ต้องยกเลิกการค้นหา ทีนี้การสอบปากคำนะคะ
คนที่พาหญิงสาวคนนี้มากระโดดน้ำก็คือคนขับรถแท็กซี่
คนขับรถแท็กซี่รายนี้ชื่อว่านายอนุรักษ์ยินดีอายุ สามสิบสอง ปีให้การกับตำรวจ
บอกว่ารับผู้หญิงคนนี้มาจากศูนย์การค้าแถวปิ่นเกล้า ผู้โดยสารบอกเพียงแค่ข้ามไปฝั่งพระนคร
แต่ระหว่างที่รถกำลังวิ่งอยู่บนสะพานค่ะหญิงดังกล่าวเปิดประตูรถออกไปเลย
แล้วก็ยื่นเงินให้คนขับรถแท็กซี่หนึ่งร้อยบาทเมื่อจอดรถก็ออกจากรถไปแล้วไปปีนขึ้นบนทางเดิน
หลังจากนั้นกระโดดลงไปเลยค่ะคนขับรถแท็กซี่บอกแบบนี้นะคะ
และเขาบอกว่าตลอดทางที่นั่งมาด้วยกันหญิงสาวคนนี้ไม่ได้พูดอะไรเลยนะคะ
จากนั้นตำรวจสอบสวนเพื่อนต่อนะคะนางสาวละดาภาโพใหญ่
นางสาวละดาภาบอกว่าก็รู้จักกับหญิงสาวคนนี้เป็นเพื่อนกันนี่แหละ
ให้การกับตำรวจบอกว่าก่อนหน้านี้นั่งดื่มกินด้วยกัน
เห็นหญิงสาวคนนี้นั่งร้องไห้บอกว่าบอกเพื่อนในวงเนี่ยนะคะ
บอกว่าน่าจะไม่ได้เจอกันอีกแต่ก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไร
จากนั้นลุกออกจากโต๊ะไปเลยหายไปเลยแล้วเอาโทรศัพท์มือถือไปด้วยนะคะ
ส่วนเพื่อนอีกหนึ่งคนบอกว่าก็รู้มาบ้างเหมือนกัน
ว่าหญิงสาวรายนี้กำลังมีปัญหาอยู่กับแฟนแล้วก็เลยมาดื่มกินกับเพื่อนนี่แหละค่ะ